สนับสนุนโดยทิฟฟี่แผงสีเขียวทิฟฟี่อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณให้รอดจากวิกฤตนั้น
เกมที่ไม่ต้องอาศัยความสามารถพิเศษใดๆเพียงตอบคำถามให้ถูกสี่ข้อรับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
เกมต่อชีวิต
สวัสดีครับและนี่คือรายการที่เป็นความหวังของทุกครอบครัวที่มีวิกฤต
เกมต่อชีวิตเกมที่จะช่วยต่อลมหายใจให้กับคนในครอบครัวครับ
ไม่มีใครที่อยากจะเป็นหนี้โดยเฉพาะหนี้นอกระบบ
เพราะนอกจากดอกเบี้ยจะโหดแล้วการตามทวงหนี้บางแห่งโหดยิ่งกว่าดอกเบี้ย
ครอบครัวที่จะมากู้วิกฤตในวันนี้ เขาหนีหนี้มากกว่าสามปี
จนมาวันหนึ่งเขามีวิกฤตชีวิตที่ยิ่งใหญ่กว่าการกลัวเจ้าหนี้
เรื่องราวชีวิตของเขาจะเป็นอย่างไรไปชมพร้อมกันเลยครับ

หนีฮะ

กลัวจะโดนทำร้ายร่างกายค่ะกลัวลูกจะโดนไปด้วยค่ะ

สงสารลูกเหมือนกันค่ะ
ทางเลือกมันไม่มีให้เลือกเยอะ
ชื่อเจี๊ยบค่ะ ชื่อจริงชื่อ
นิสานาถนามสกุลสุขพันธ์ค่ะ อายุ สามสิบห้า ปี
เมื่อก่อนนี้ทำอาชีพรับจ้างต่อเติมบ้านนะคะ
ก็รายได้ก็พอเลี้ยงครอบครัวค่ะ
ทำไปได้สักพักนึงก็โดนโกงค่ะ
รับค่าแรงไปแล้วแล้วงานไม่ได้ค่ะ
ของก็หายอุปกรณ์ทำมาหากินก็หาย
ก็เลยตัดสินใจกู้เงินนอกระบบมาก้อนหนึ่ง

ไปหาเสื้อผ้ามือสองมาขายค่ะ
เพราะมันลงทุนไม่ได้เยอะมาก
ช่วงแรกก็ขายดีอยู่ค่ะ
แต่พอคนงานทำงานก่อสร้างเขาย้ายแคมป์ไป

ไม่มีเงินใช้หนี้รายวันมาทวง
วันที่เจี๊ยบ จะหนีหนี้

เขาบอกว่า เพื่อนที่ กู้เงินด้วยกันน่ะ

พูดอย่างนั้นแล้วก็พาเก็บเสื้อผ้าแล้วก็ ขับรถไปเลยครับ
บางวันไม่มีเงินก็ต้องนอนปั๊มกันนะจอดรถนอนนะ

ไปอยู่ดีก็ไปดื้อๆเลยครับ
ก็รู้สึกว่า เสียใจแบบ ทำไมพี่แบบต้องหนีไป
พ่อถามถึงเจี๊ยบตลอดเขาเครียดครับ
เป็นห่วงลูกเป็นห่วงหลานตลอดเลย
ก็พยายามติดต่อโทรไม่ติด
ติดต่อยังไงก็ติดต่อไม่ได้ครับ

มอเตอร์ไซค์มาด้วยความเร็วแบบว่า
คือเบรกไม่อยู่แล้วกำลังจะชนรถแมคโคร

สภาพพ่อทุกวันนี้ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ครับ

บางวันแบบไม่มีก็

หนูกินปลากระป๋องพ่อก็กินปลากระป๋อง

กลืนไม่ได้แต่เราก็ไม่มีตังค์

เดี๋ยวจ๊อปก็กลับมาแล้วไปขายของ
บางวันหนูก็เอาห่อหมกที่เหลือ

ใครไม่เป็นหนูไม่รู้หรอกเพราะหนูเป็นคนดูแล
พอระหว่างที่พ่อนอนแบบรักษาตัวอยู่เนี่ยเขาคิดถึงลูกอะครับ

บอกไม่ถูกครับเสียใจครับ

ไม่ห่วงชีวิตตัวเองและห่วงพ่อก่อน
อยากมาดูให้มาเจอหน้าพ่อสักครั้งหนึ่งอะค่ะ

เป็นครั้งสุดท้ายก็ยังดีในใจตอนนั้น

ขอขอบภัยหนูด้วยนะ
พ่อนะหนูรักพ่อนะ
พ่อ

หนูด้วยนะ พ่อนะหนูรักพ่อนะ พ่อ
หนูรักพ่อนะ

หนูขอโทษนะที่หนูไปอยู่ที่อื่น
ไม่ได้มาหาพ่อเลย
หนูเพิ่งรู้ข่าวว่าพ่อโดนรถชนหนูก็กลับมา

ตั้งแต่ย้ายกลับมาลูกไม่ได้เรียนหนังสือเลยค่ะ
กลัวลูกจะได้รับอันตรายตอนที่ห่างเรา
หรือเราห่างลูกหรือเราเป็นอะไรไปลูกไม่รู้อะไรอย่างนี้
หนูชื่อเนยค่ะ อายุ สิบสอง ปี

ตอนนี้หนูไม่ได้เรียนหนังสือค่ะ

หนีไปกับพ่อแม่ค่ะ
ถึงเพื่อนคิดถึงโรงเรียนค่ะ
ไม่อยากให้มันเป็นแบบนี้ค่ะ

เพราะว่าติดหนี้
แม่หนูรู้สึกผิดที่ไม่ให้หนูไปโรงเรียนค่ะ
หนูอยากบอกว่าไม่เป็นไรค่ะ
เพราะว่า ไม่อยากให้แม่เป็นคนผิด
ตอนนี้ก็มีหนี้สินอยู่สองทางค่ะ
คือหนี้ของตัวหนูเองที่เป็นหนี้นอกระบบอะค่ะ
ต้องอยู่แบบหลบๆซ่อนๆนะคะ
ถ้าเคลียร์หนี้ได้หนูก็คิดว่าหนูคงต้องจะอยู่แบบไม่ต้องหลบซ่อน
คือไปทำมาหากินได้ตามปกติ
ลูกก็จะได้ไปเรียนหนังสือไม่ต้องอยู่หลบซ่อนแบบนี้ค่ะ

พ่อได้เอาที่ดินไปจำนองไว้ค่ะ

ถ้าไม่มีจ่ายก็ไม่รู้ว่าวันใดจะต้องออกไปจากที่นี่ค่ะ
ถ้านั้นจะลำบากเพราะพ่อก็เจ็บขนาดนี้
แล้วไหนจะต้องหาที่อยู่ใหม่ลำบากมากค่ะ
อยากจะเคลียร์สองจุดนี้ให้ได้ค่ะ
พ่อแม่คือพรมของลูก

ก็เร่งดูแลบำรุงรักษาท่านนะครับ

ในวันนี้ความหวาดกลัวเจ้าหนี้
แต่ขอเลือกทำหน้าที่ของลูก

ก็คือคุณเจี๊ยบจากจังหวัดอ่างทองครับ

แถบขวาค่ะ
แล้วก็ไม่มีกระโหลกด้านขวาค่ะ
แล้วก็แขนขาก็ใช้การไม่ได้ค่ะ
คืองอเข่าก็ไม่ได้

เพราะว่าพ่อช่วยเหลือคนอื่น
คนที่ชนเนี่ยจะกระเด็นไปถูกแม็กโคด้วยมั้ง
แล้วพ่อเนี่ยเอาตัวเองเข้าไปปะทะเอาไว้
กลัวว่าเด็กคนนั้นเนี่ยจะเจ็บหนัก

ตั้งแต่ตัวเจี๊ยบเกิดมาค่ะ

พ่อต้องเอาร่างกายของตัวเอง
เพื่อไปช่วยเหลือคนอื่นแบบนี้
ภูมิใจที่พ่อเราเป็นคนแบบเอื้ออารีคนอื่น
และอีกอย่างหนึ่งก็เสียใจที่พ่อเรา
ต้องเป็นคนรับอุบัติเหตุอันนี้เอง
คือเราต้องเป็นคนรับเคาะแทนนะคะ

มีใครช่วยเหลือค่าใช้จ่ายพยาบาลพ่อบ้างไหม

ก็แบบหาหยิบยืมใครได้ก็ต้องมาดูพ่อก่อนค่ะ
หนีออกจากบ้านไปก็ไม่ได้ลาพ่อเลยสักคำหนึ่งด้วย

แต่รู้ว่าสภาพพ่อเราก็คือเดินเหินยังแข็งแรงแล้วก็พูดกับเราได้
ในวันแรกที่กลับมาเจอพ่อค่ะ
ประโยคแรกที่พูดกับพ่อเจี๊ยบพูดกับพ่อว่าไง
พ่ออาเจี๊ยบกลับมาแล้วค่ะ
หนูขอโทษที่ไม่ได้ อยู่ดูพ่อตอนที่พ่อต้องการความช่วยเหลือค่ะ
พ่อให้อภัยลูกคนนี้ได้ไหมค่ะ
พ่อก็น้ำตาไหลออกมาเลยค่ะ
ทั้งที่ตัวเองแบบ พูดก็ไม่ได้ลืมตาก็ไม่ได้ค่ะ
ตอนนั้นพ่อทำอะไรไม่ได้เลยค่ะช่วงแรก แทบแหลกสลายเลยค่ะ

ไม่คิดว่าพ่อจะเป็นถึงขนาดนี้ค่ะ
จ๊อปพ่อบ่นถึงพี่เจี๊ยบตลอดเวลา

ครับคิดถึงลูกอะครับ
นานแค่ไหนครับที่ไม่ได้ติดต่อกับคนทางบ้านเลย

ปีกว่าค่ะต้องหลบซ่อนอยู่ประมาณนี้ค่ะ
ผู้ชายคนหนึ่งซึ่งขึ้นชื่อว่าพ่อนะครับไม่สามารถที่จะติดต่อกับเจี๊ยบได้
พูดไม่ได้แล้ว แต่ด้วยความรักของผู้เป็นพ่อ
นี่คือลายมือพ่อ ครับ
ที่พยายามเขียนเนี่ยนะครับ
คือแรงก็จะไม่มีแล้วพูดก็ไม่ได้แล้วนะครับ
แต่ยังพยายามสะกดคำนะคะว่าเจี๊ยบไปไหนลูกครับ
นี่คือคำถามที่เขียนถามจ๊อป ครับผม
เห็นแล้วรู้สึกยังไงเสียใจค่ะ
รู้ใช่ไหมว่าผู้ชายคนหนึ่งที่สมองตาย
แต่เขาไม่รู้นะครับ
เขายังมีความรักและความห่วงใยกับผู้เป็นลูกมาก
พ่ออาจจะจำอะไรไม่ได้แล้ว

ถ้าพ่อนอนดูอยู่แล้วท่านรู้เรื่องตอนนี้

ลูกขอโทษที่ทำให้พ่อเสียใจ
แล้วก็ไม่ได้อยู่ดูแลพ่อตอนที่พ่อต้องการความช่วยเหลือค่ะ

หนูอยากจะบอกว่าถึงยังไงลูกรักพ่อมาก
แล้วก็ต่อไปนี้ลูกจะอยู่ดูแลพ่อค่ะ
ลูกจะไม่หนีไปไหนอีกแล้วค่ะ
แล้วตอนนี้ยังกลัวเจ้าหนี้อยู่ไหม?
ยังกลัวอยู่ค่ะแต่กลัวไม่ได้อยู่กับพ่อมากกว่าค่ะ
ขอความเห็นใจนะครับจากเจ้าหนี้นะครับ
ถ้าเผื่อว่าท่านดูรายการอยู่สำหรับผู้หญิงคนนี้
คิดว่าหัวอกลูกคนหนึ่งที่ต้องการกลับมาตอบแทนพระคุณของผู้เป็นพ่อ
แต่เจี๊ยบเราก็ไม่ได้หนีแล้วเนอะ
เรากลับมาแล้วแล้วเราก็ต้องมาเผชิญกับความจริงนะครับ
ก็ฝากบอกกับเจ้าหนี้แล้วกันว่ายังไงเราจะใช้หนี้
แต่ก็ต้องทยอยนะครับเพราะว่าเราจะไปใช้ฮวบภาพเลยก็คงจะแย่
เพราะว่าในช่วงนี้ก็เห็นกันอยู่นะครับว่าคุณพ่อก็ยังไม่ดีขึ้นเลย
จ๊อปมาถึงเราบ้าง

ตอนที่พ่อถามหาเจี๊ยบหนักเลยที่เขียนจดหมายเนี่ย

เสียใจอะครับป่าเขาจะเขียนแบบเขียนได้แต่ละตัวนี่คือ นานมากครับใช้เวลานานมาก
คือแกไม่มีแรงแต่แกก็แบบพยายามจะเขียนให้ได้อะครับ

ก็ช่วยกันดูแลครับถ้าผมกับพี่สาวไปขายของก็เป็นแฟนผมดูแล
เห็นบอกว่าจ๊อปเวลาที่ออกไปขายของ

เวลาที่จ๊อปไม่อยู่บ้านเอ๊ก็จะเป็นคนดูแล
แล้วเราช่วยดูแลพ่อยังไงได้บ้างครับ

ตื่นเช้ามาประมาณตอนตีห้าครึ่งหนูก็จะรีบทำพ่อ
ก็จะดูดเสลดให้พ่อตอนที่พ่อเจาะคอ
แล้วก็ล้างท่อเช็ดตัวเช็ดอึแล้วก็ ป้อนข้าว
แล้วก็ให้ให้ยาแล้วก็เช็ดสายถุงยางค่ะ
ที่ต่อจากท่อฉี่ลงมาค่ะ

ถ้าเราจะไปซื้อแพมเพิร์ตก็คงไม่มีเงิน

รายจ่ายของพ่อนี่จ่ายอะไรบ้างอะครับ
เฉพาะตัวพ่อนะไม่เกี่ยวกับของบ้าน
ก็จะเป็นแอลกอฮอล์ไฮโดรเจนแล้วก็ อุปกรณ์ทำแผล
แล้วก็จะเป็นแผ่นรองซับ แล้วก็จะเป็นนม
แล้วก็จะมีสำลีก้าน อุปกรณ์ที่ทำแผลของพ่อทุกอย่างค่ะ

ค่ะ ก็พยายามป้อน
แล้วรายได้ที่ทั้งหมดที่กล่าวมาเนี่ยฮะมาจากใคร
ก็ช่วงแรกก็จะเป็นของแฟนหนูที่ขายห่อหมกตามตลาดนัด
บางทีมีงานร้องเพลงเขาก็ไปรับร้องเพลงค่ะ
ช่วงที่พี่ยังไม่ได้มาอย่างเงี้ยค่ะ
พอพี่มาแล้วก็ช่วยกันดูแล
พี่ซื้อมั่งหนูซื้อมั่งอย่างนี้ค่ะ
เหนื่อยหน่อยนะเอ๊นะจ๊อปนะ
เพราะว่าตอนนี้ถ้ามันช่วยกันเนี่ยอยู่เป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนี่ก็เหมือนกัน
กลับมาแล้วเดี๋ยวก็ช่วยกันเนอะ
แบ่งเบากันตรงไหนช่วยกันได้ช่วยกัน
เนยแล้วหนูได้กลับมาเรียนยังลูกตอนนี้

เห็นบอกว่านะเด็กคนนี้ชาวบ้านบอกกับทีมงานนะบอกว่า
เป็นเด็กที่เงียบซึมไปเลย อยากเรียน
หนังสือไหมลูก อยากค่ะ ตอนช่วงที่หนูหยุดเรียนหนูคิดยังไงอะลูก
คิดอยากจะเรียนอีกค่ะ
เคยบอกกับแม่ไหมบอกแม่หนูอยากเรียนหนังสือ

บอกว่า รอก่อนค่ะ

อยากเป็นสัตวแพทย์ค่ะ
ทำไมถึงอยากเป็นสัตวแพทย์ล่ะลูก
ชอบรับหมามาเลี้ยงค่ะ
เห็นที่บ้านมีหมาเต็มเลย
เขาเป็นคนรักสัตว์ค่ะ
ไม่ใช่เฉพาะหมาตัดอะไรที่แบบบาดเจ็บเลย
เขาจะเก็บมาพยาบาลเบื้องต้นอย่างนี้ค่ะ

แล้วเวลาหนูเลี้ยงเขาหนูคุยกับเขาไหมเล่นกับเขาไหม

แต่วันนี้มาออกเกมต่อชีวิตในวันนี้ก็ขอให้อนิสงค์ที่เจี๊ยบและครอบครัวคิดดีนะ
ขอให้คุ้มครองคุณพ่อให้ท่านรอดปลอดภัย

ขอความกรุณาท่านนะครับได้ให้โอกาสกับครอบครัวนี้อีกสักครั้งหนึ่งนะครับ
เราสัญญาแล้วนะว่าเราไม่ได้หนีไปไหนแล้ว

มีมากก็ใช้มากมีน้อยใช้น้อยนะครับ
ถ้าเกิดว่าวันนี้สามารถได้เงินทุนสักก้อนหนึ่งไปต่อชีวิตเจี๊ยบจะเอาทุนนี้ไปทำอะไรครับ
จะเอาไปใช้หนี้ที่ที่ดินที่บ้านนะคะ
ทำไมอะครับเกิดอะไรขึ้นกับที่ดินที่บ้านวิกฤตอย่างหนักเหรอ?
ก็ตอนนี้ที่ดินที่อยู่ที่อาศัยอยู่อะค่ะไม่ใช่ชื่อของพ่อแล้วค่ะ เป็นชื่อของคนอื่น
ก็แสดงว่าท่านที่ดินนี้ถูกโอนเป็นของคนอื่นไปแล้ว
ค่ะ เอามารักษาแม่เพราะแม่ตอนนั้นเจ็บหนักมากเหลือแต่กระดูกค่ะ อ๋อ
ก่อนที่แม่จะเสียไม่มีเงินรักษาก็คงต้องเป็นโฉนดที่ดินผืนสุดท้าย
แล้วตอนนี้ก็คือเป็นเงินเท่าไหร่ครับที่เป็นหนี้อยู่

ก็เราขอทำหน้าที่กันตรงนี้ก่อน พ่อจะได้หมดหนี้หมดสินแล้วที่ดินก็จะได้ไม่ไปเป็นของคนอื่น
ขอให้โชคดีนะ ขอให้โชคดีในการตอบคำถามนะครับ
คุณผู้ชมครับการที่เราเป็นหนี้เหมือนต้องตกนรกทั้งเป็นครับ
ถ้าหากว่าพวกเขาปลดหนี้ได้ ก็จะเหมือนได้เกิดใหม่อีกครั้งหนึ่ง
ช่วงหน้าครับคุณผู้ชมเรามาเอาใจช่วยและเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของคุณเจี๊ยบจากจังหวัดอ่างทอง
สามารถได้เงินกลับไปต่อลมหายใจด้วยการใช้หนี้หรือไม่นะครับกับการตอบคำถามให้ถูกสี่ข้อกับเกมต่อชีวิตครับ
แล้วที่นี่มีของดีเมืองอ่างทองอะไรบ้างพอจะทราบไหมครับ
ตุ๊กตาชาววัง แล้วก็กองค่ะ
สินค้าอ่างทองที่ดีมากเลยก็คือชายามิชัย
ไง เขาเป็นเขาเป็นสินค้าโอ